สิบเก้า ในไทยกันหน่อยนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้
เป็นอย่างไรบ้างเนี่ยนะฮะเดี๋ยวตรวจสอบกันหน่อยนะฮะ
สำหรับวันนี้นะครับที่สำคัญมีเรื่องของวัคซีนซิโนฟาร์มด้วยนะครับ
ที่วันนี้ก็ได้นำเข้ามาแล้วจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ
สั่งซื้อเอาไว้นะฮะโดยเข้ามาวันนี้เนี่ย
หนึ่งล้านโดสแรกส่วนนี้คือผู้ติดเชื้อนะครับ
สามพันหกร้อยแปดสิบสอง รายนะฮะเสียชีวิตวันนี้ ยี่สิบ ศพนะครับ
วันนี้มีผู้รักษาหายแล้ว สองพันสี่ร้อยหนึ่ง รายนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ที่ตอนนี้ได้สั่งซื้อวัคซีนตัวเลือก
ลงทะเบียนเอาไว้ หมื่นเจ็ดพัน องค์กรนะครับเพื่อฉีดให้ประชาชนกว่า สี่ล้านแปดแสนคนเนี่ย
วันนี้วัคซีนซิโนฟาร์มล็อตแรกจำนวนหนึ่งล้านโดสถูกส่งมาแล้วนะครับ
จากปักกิ่งของจีนนะฮะสองเที่ยวบินด้วยกัน
นี่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ